เราไปหาอะไรที่มันทำให้เรามีความสบายอกสบายใจ
เข้าวัดกันหน่อยดีกว่าไปที่วัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐม
มีสาธุชนผู้เลื่อมใสสัทธาองค์หลวงพ่อพูนค่ะ
ไปร่วมทำพิธีเปลี่ยนผ้าครอง
ไปที่วิหารหลวงพ่อพูนค่ะที่วัดไผลล้อมตำบลพระประถมเจดี
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเจ้าอาวาสและลูกศิษย์ลูกหา
พร้อมด้วยผู้ที่มีความเลื่อมสายศรัทธาหลวงพ่อคูณ ร่วมกันทำพิธีเปลี่ยนผ้าครอง
ถวายหลวงพ่อคูณที่ครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนี่ค่ะที่เป็นร่าง
ไร้วิญญาณอยู่บนเตียงนี้นะคะซึ่งหลวงพ่อพูนเนี่ยนะคะ
เป็นเกจิดังและท่านก็เป็นอดีตเจ้าอาวาสที่ละสังขารไป
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมตั้งแต่ปี สองพันสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ด้วยวัยเก้าสิบสามปีท่านละสังขารไปในเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาที
รวมปัจจุบันก็สิบแปดปีแล้วแต่ถ้าคุณได้เห็นเมื่อสักครู่นี้
ร่างอะไม่เน่าเปื่อยนะคะยังคงเป็นร่างเหมือนคนอยู่
แต่เพียงแต่ว่าเนื้อหนังมังสาดูแห้งติดกระดูกไปเท่านั้นเอง
สาธุชนบอกโอ้โหน่าอัศจรรย์ใจเหลือเกิน
โดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาก็เชื่อว่านี่เป็นปฏิหาร
เป็นอิทธิฤทธิ์เป็นความศักดิ์สิทธิ์ของท่านก็เลยนำร่างของหลวงพ่อภูเนี่ยบรรจุในโลงแก้ว
แล้วก็นำขึ้นตั้งอยู่บนอุ้งมือของหุ่นปั้นหลวงพ่อพูล
ขนาดสูงกว่ายี่สิบเมตรนะคะ
แล้วก็มีฮานุมานรองรับไว้เป็นฐานล่าง
ให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่งานนี้งานใหญ่เนี่ย
ลักษณะแบบนี้แหละค่ะโอ้โห
ว่ากันว่าทำขึ้นมาเพื่อให้สาธุชนได้กราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล

ส่วนภายในงานค่ะทางวัดเขาก็เปิดโอกาสให้สาธุชนได้มากราบสการะสังขารหลวงพ่อพูนอย่างใกล้ชิด

วิธีการคือก้มกราบน้อมศีรษะ
หลดแตะไปที่ปลายเท้าของสังขารของท่านของร่างของท่าน
ค่ะนะให้เป็นสิริมงคล
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะสังเกตดีนะจะมีนักแสดงชื่อดังอย่างคุณจาพนม

คุณจาพนมไปไม่ได้ตามหาช้างงานนี้

ปกติพี่พลพลเขาเป็นคนเดินถนนนะ เออคนเดินโดน คนหนึ่ง พอแล้วตอนนี้เดินเข้าวัด เดินเข้าวัดเออมาเพื่อ

ส่วนตอนที่เปลี่ยนผ้าครองนี่นะคะ

ให้ชาวบ้านสาธุชนนั้นมีเสียงฮือฮาเกิดขึ้น

เพราะว่าเห็นเนื้อเนื้อหนังมังสาของหลวงพ่อพูนเปล่งประกายเป็นสีทองทั่วร่าง

ตั้งแต่หัวไหล่หน้าอกเล็บเส้นผมลักษณะเหมือนกับยังมีชีวิตอยู่

เป็นสีทองอาจจะดูไม่ชัดนะคุณผู้ชม

ค่ะแต่ก็พอเห็นเป็นเรือนร่าง

นะคะนอกจากนี้ยังมีนักเรียนที่เป็นมวยไทยในมูลนิธิของหลวงพ่อพูนเนี่ยนะคะมาถวายรำสักการะไหว้ครูบริเวณ
ด้านหน้าสรีระสังขารหลวงพ่อพูนด้วย

เออทำไมเพราะในอดีตหลวงพ่อพูนเนี่ยชื่นชอบกีฬามวยไทยมาก
ก็ทำให้เด็กคนที่สนใจในกีฬามวยไทยได้มีอาชีพ

มากราบไหว้เนี่ยก็เหมือนเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง